ไปสุราธานีกันหน่อย
เรามีเมนูเด็ดร้านเด็ด

สำหรับใครที่สั่งอาหารนะคะ
เราแถมไปเลยถาด

คุณคุณจะถือถาดกลับบ้านไปแล้วทาน

เสิร์ฟถาดไปด้วยเลยค่ะคุณผู้ชม

มีชื่อว่ายำตั้มย่ำถาด
ใส่ลงไปในหม้อยำหรือยังไงก็ไม่รู้
ถ้าใส่ลงไปก็ตำเละเทะกันพอดี
เอามาดูหน่อยว่าเป็นยังไง นี่นี่มันคือนี่แหละค่ะ
หนึ่งในหนึ่งถาดเนี่ยก็จะมีทั้ง
ส้มตำยำวุ้นเส้นลาบ

คือปกติแล้วเนี่ยเราเคยทานแต่ตำ
ถาดเฉยใช่ไหมใช่แล้วครับแต่คราวนี้
มีทั้งตำทั้งยำเลยนะคะมาพร้อมมีลาบเพิ่มมาด้วยนะจ๊ะ
บอกเลยว่าถาดเดียวเนี่ยกินกันแบบครบเลยทั้งโต๊ะ
แล้วก็รสชาติเนี่ยจัดจ้านมากๆคุณป้าสุนีโรจน์รัตน์เจ้าของร้านยำตำถาดแถมถาด
เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีเนี่ยนะคะเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
แต่ว่าเพิ่งย้ายมาเปิดร้านนี้ที่จังหวัดสุราชเนี่ยเพียงสองเดือนเท่านั้น
ร้านตั้งอยู่บนถนนในลึกตัดใหม่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมือง ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะนำถาดสแตนเลสขนาด สิบสอง นิ้วแบบนี้นะคะ
ใช้ในการเสิร์ฟอาหารอย่างเช่นเมนูตำยำถาดที่เราเห็นกันไป
และก็เมนูนี้ก็คือข้าวผัดข้าวผัดรวมมิตรถูกต้องนะคะ
เพื่อมันให้มันดูแบบน่าทานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีบริการส่งถึงบ้าน
หรือว่าแบบส่งไปที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็มี ดีมากเลย
หนึ่งถาดเนี่ยนะสามารถทานกันได้ สามถึงสี่ คนเลยค่ะ
เพราะว่าถาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่คุณสิบสองนิ้วอะเนี่ย
เทียบกับหน้าของคุณป้าเขาดูนะฮะ ไปเทียบกับหน้าทำไม
คุณป้ายกขึ้นมาให้ดูก็จะได้รู้ว่าฐานใหญ่มากจริง
ราคาขายก็ถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ที่สำคัญคุณชนะ คุณเนี่ยคิดถูกแล้ว ยังไงฮะ
เขาบอกว่าเอาถาดกลับบ้านไปเลย
ให้เลยเหรอใจดีใจดี เอาถาดกลับไปเลย
คุณจะเอากลับไปลองน้ำฝนหรือว่าไปอะไรก็ได้ เอาถาดไปลอง
แล้วแต่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับเอาถาดกลับมาคืน จะบ้า
คุณพี่เขาบอกแบบนี้นะคะไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
พอลูกค้าโทรมาสั่งแล้วก็ความสะดวกก็ใส่ถาดไปเลย
ข้าวผัดก็ใส่ถาดก็เลยยกถาดไปเลยประมาณนั้น
คือไม่ต้องเสียเวลาไปเอาถาดกลับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเอาถาดกลับ
แต่ถ้าทานที่ร้านก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวก
เขาจะเอาถาดกลับก็ได้ก็แถมเหมือนกันแต่ถ้าไม่เอาถาดก็จะลดสิบบาท
ก็เป็นร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบลูกค้าส่วนใหญ่ก็ก็จะทานที่บ้าน
ส่วนมากจะสั่งวันอาทิตย์นะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่บ้าน
ส่วนมากก็จะเขาจะเพิ่มข้าวเหนียวไก่ทอดด้วย
ไก่ทอดก็เพิ่มค่าไก่ทอดก็เป็นอีกห้าสิบบาทก็เป็นร้อยห้าสิบ
ก็ตอบรับดีเหมือนกันนะเขาชอบเพราะว่าบางคนก็ร้อยห้าสิบ
แต่ก็ส่งถึงที่ จะพิกัดในในตัวเมืองก็ไม่ไม่ไม่คิดค่า
ขนส่งแต่ถ้าไกลไปหน่อยก็มีค่าจัดส่งด้วยค่ะ
ถ้าสั่งกลับบ้านดีลิเวอรี่อย่างนี้ถาดไม่ต้องเอามาคืนก็ได้
คุณพี่เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าทานที่ร้านเนี่ยก็แล้วแต่
จะคืนก็ได้หรือใครอยากเอากลับบ้านก็ได้อย่างที่บอก
อะมีหมายเลขโทรศัพท์ให้นะครับ นี่ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะโทรไปสั่งแบบ Delivery นะขอแค่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครสุราธานีโทรสั่งได้เลย
บริการจัดส่งให้ฟรีเฉพาะเขตเทศบาลนครสุราธานีนะคะ
ถ้าเกิดเป็นพื้นที่อื่นก็จะมีค่าบริการค่าส่งนิดหน่อย

ได้คุณลองสั่งสิดูซิค่าส่งเท่าไหร่

เหรอผมอยากได้ถาดไม่ใช่อยากได้อะไร

ซื้อข้าวผัดกินข้าวผัดอิ่มแล้วเดี๋ยวไปซื้อถาดกันที่จตุจักร
เอาล่ะดีเหมือนกันเป็นไอเดียที่ดีนะคุณผู้ชม